คนหนึ่งก็คือคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมนะฮะ
คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คุณเบิร์ตก็ได้มีการสื่อสารในโลกโซเชียล
แสดงความรักความเศร้าแล้วก็ความคิดถึงคุณแตงโมตลอดเวลา
คุณผู้ชมฮะเราพาไปดูไล่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเกิดเรื่องราวเศร้าขึ้นเพราะคุณแตงโมพลัดตกน้ำ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์คุณเบิร์ตได้โพสต์ภาพของคุณแตงโม
เป็นภาพตอนที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็นั่งระบายสีกัน
พร้อมกับเขียนบรรยายไว้ว่าที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปให้แท็กเธอด้วย
เขาไม่ค่อยแท็กเพราะรู้สึกเกรงใจ
แต่ต่อจากนี้ไปเบิร์ตจะแท็กหาโมบ่อยๆนะที่รักนะครับ
ภาพที่สองนะฮะถัดมาในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
คุณเบิร์ตโพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพที่ทั้งคู่ไปเล่นตู้หยอดเหรียญด้วยกันนะครับ
ในคลิปจะเห็นคุณแตงโมสนุกสนานกับการเล่นตู้หยอดเหรียญมาก
แถมยังหันมาถามคุณเบิร์ตด้วยว่าให้กดเบอร์ไหนดี
ซึ่งคุณเบิร์ตเองก็เขียนแคปชั่นตอบกลับไปบอกว่า
คุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะ

นะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณเบิร์ตมีให้กับคุณแตงโม
คุณเบิร์ตก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ

เป็นภาพของคุณแตงโมกำลังเดินลงบันได
พร้อมกับยืนหันข้างให้คุณเบิร์ตถ่ายรูปนะครับ
ภาพนี้คุณเบิร์ตเขียนแคปชั่นว่าไงรู้ไหมฮ

คิดถึงนะนะครับคำสั้นแต่มันออกมาจากใจจริง
พร้อมทั้งอีโมติคอนรูปดอกกุหลาบสีแดง
รูปลูกโป่งสีรูปแตงโม
แล้วก็รูปหัวใจสีแดงนะครับ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับคุณเบิร์ตโพสต์ภาพของคุณแตงโม

ซึ่งเป็นภาพเก่าที่เคยถ่ายคู่กันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ภาพใต้แมสสีดำหน้ากากสีดำนั้นนะครับ
ดูก็รู้ว่าคุณแตงโมมีรอยยิ้มกลับมาให้ด้วยนะฮะ
คุณเบิร์ตเขียนบรรยายไว้ว่าไปเที่ยวกันที่รัก

มาวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมนะครับ
คุณเบิร์ตโพสต์ภาพคู่กับคุณแตงโม
ทั้งคู่สวมเสื้อและกางเกงสีขาวยืนควงแขนกัน
ซึ่งคุณแตงโมก็ยังมีรอยยิ้มภาพใต้แมสเสมอใต้หน้ากากอนามัยเสมอ
คำบรรยายของภาพนี้คุณเบิร์ตเขียนไว้
มีเพียงแค่รูปลูกโป่งแล้วก็อีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงเท่านั้นนะครับ
เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลนะครับ

คุณเบิร์ตโพสต์ภาพเซลฟี่กับคุณแตงโม
ซึ่งคุณแตงโมยิ้มอ่อน
แล้วก็ซบไปที่ไหล่ของคุณเบิร์ต

มีเพียงอีโมติคอนรูปผู้หญิงกับผู้ชาย
พร้อมกับแท็กชื่อของคุณแตงโมอย่างที่คุณเบิร์ตสัญญาไว้
ว่าเราจะลงรูปถ่ายเราจะแท็กชื่อเธอเสมอ

แล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่งเมื่อวาน
คุณเบิร์ตโพสต์ภาพคู่กับคุณแตงโมอีกครั้ง

ภาพแห่งความทรงจำที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกัน
และคุณแตงโมขี่หลังคุณเบิร์ต
ทั้งคู่มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุข
ภาพนี้คุณเบิร์ตบรรยายออกมาได้เพียง
โมติคอนรูปหัวใจสีขาวดวงเดียวเท่านั้นนะครับ

ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงของคุณแตงโม
เหล่าแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้มากมายนะครับ

ว่าทำหน้าที่ของคนรักได้อย่างเต็มที่
คุณผู้ชมฮะมีบทเพลงหนึ่งที่คุณไก่กระมังนะครับ

ก็เขาบอกว่าเขารู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้
ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเป็นบทเพลงที่ชื่อว่าเธอ
อยากถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ความรักความรู้สึก
ระหว่างคุณแตงโมกับคุณเบิร์ตแฟนนุ่ม
รวมถึงความรู้สึกอาลัยเพื่อเป็นตัวแทนของคนใต้และคนไทยทุกคน
รวมถึงเป็นตัวแทนของแฟนคลับของคุณแตงโมด้วย
ดังนั้นรับฟังเพลงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เธอรู้ไหม ว่ามีใครคนหนึ่ง แอบคิดถึง รัก
เธอแม้ใจ แล้วรู้ไหม ว่าความห่วงใย ร่อนเป็นความทุกข์ใจ เมื่อไม่มีเธอ
เธอคือความหมายของชีวิต ฟ้าได้กำหนดแล้วชะตา
เธอมีฉันนั้นมีเธอ เธอคือความหมายของความรัก
จากวันนี้ไปจนชั่วนิรันดร์ เธอคือคนเดียวในใจฉัน คือเธอ อ่าเนี่ยแหละฮะเป็น
บทเพลงหนึ่งที่เขาแต่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะไว้อะไรให้กับคุณแตงโมด้วยนะฮะ ค่ะเห็นใจคุณเบิร์ตด้วยนะคะ